คุณผู้ชมคะมีเหตุนักเรียนมหกยิงตัวเองเสียชีวิต

คือตำรวจเขาได้รับแจ้งเหตุนะคะเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมาก็รุดไปตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านเนี่ยนะคะก็ไปที่หมู่บ้านเจริญลาบห้า
ตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นแล้วก็ในห้องน้ำชั้นบน
พบผู้เสียชีวิตในสภาพนอนคว่ำหน้าเป็นนักเรียนชายชั้นมหกอายุสิบเจ็ดปี
มีบาดแผลก็คือถูกยิงเข้าที่ขมับขวาค่ะกระสุนฝังใน
แล้วก็พบอาวุธปืนจุดสองสองตกอยู่หนึ่งกระบอก
โดยด้ามปืนติดอยู่กับมุมของห้องน้ำแล้วก็ปลายกระบอกปืนพาดเจาะอยู่ที่ลำตัวนะคะ
นอกจากนั้นก็พบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายคือสายหูฟังเนี่ยยังเสียบอยู่กับโทรศัพท์
แล้วก็เสียบกับหูผู้ตายอยู่เลยแล้วก็พบจดหมายที่เขียนข้อความเอาไว้สองฉบับค่ะ
ฉบับแรกเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่พี่สาวคนในครอบครัว
ส่วนอีกฉบับหนึ่งเขียนถึงคุณครูอาจารย์แล้วก็เพื่อนที่โรงเรียน
ข้อความทั้งสองฉบับเนี่ยนะคะก็เป็นลักษณะตัดพ้อเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็เป็นการขอโทษทุกคน
ค่ะ ข้อความส่วนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเสียใจมาก แมวที่เลี้ยงไว้หายไป
แล้วก็ขอโทษพ่อที่ต้องเป็นภาระให้ซื้อคอมพิวเตอร์ให้ค่ะ

กับมันแล้วคืออยู่ดีๆมันก็หายไปค่ะ อืม ปีนึงแล้วมั้งคะ อืมหายไปนานยังครับ แล้วก็เขาก็เขาก็
เครียดมาตั้งแต่แมวหาย ประมาณนั้นป่ะ
นี่ก็คือพี่ของผู้ตายนะคะเพราะว่าพี่บอกว่าวันนั้นออกไปทำธุระนอกบ้าน
พอกลับมาเนี่ยปรากฏว่าเห็นว่าเสื้อชุดนักเรียนน้องยังแขวนอยู่เลย
ก็แปลว่าน้องไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ก็เรียกหาไม่พบจนขึ้นไปที่ห้องน้ำชั้นสองของบ้าน
แล้วก็เจอว่าน้องชายเป็นศพแล้วนะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบด้วยว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนเงียบขรึม
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจามักจะเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียว
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคุณพ่อเพิ่งซื้อคอมพิวเตอร์ให้
แต่ว่าตัวน้องก็คิดว่าเป็นการสร้างภาระให้กับครอบครัว

ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้ก่อเหตุสลดขึ้นนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการสอบสวนอย่างละเอียด
แล้วก็จะตรวจสอบเรื่องรอยนิ้วมือคราบเขม่าวดินปืน

ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็ได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่อาสา
มูลนิธิร่วมกับตันยูส่งไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติต่อไปนะคะ